คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ระยองหน่อยนะครับภาพจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นวัยรุ่นเป็นสิบคนขี่จักรยานยนต์มาหาคู่อริที่หน้าบ้าน อืม
แล้วมันก็มีการตะลุมบอลกันเกิดขึ้นคนเจ็บไม่ใช่พวกนั้นอ้าว
แต่คือคนแก่ในพื้นที่คนท้องแปดเดือน ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ โอ้โห
ชุลมุนวุ่นวายไม่รู้ใครเป็นใครนะครับทุกผู้ชมครับ
ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนก็ไม่รู้
แต่ถ้าสังเกตเนี่ยในกล้องวงจรปิดจะเห็นผู้หญิงเสื้อลายคนหนึ่งล้มลุกคลุกคลานอยู่ตรงมุมจอ
นะฮะ ก่อนที่กลุ่มวัย
รุ่นพวกนี้จะวิ่งกรูเข้าหากัน

นี่คนเจ็บนะฮะตรงนี้นะฮะ
แล้วก็วิ่งกรูเข้าหากันแบบนี้
ก่อนที่กลุ่มวัยรุ่นที่วิ่งกรูเข้ามาหากันตรงนี้เนี่ย
จะมีจังหวะที่จะขี่รถหนีนะฮะ

ตกรถ

กระตุกกระตุกหน่อยนี่อ่านี่เห็นไหมฮะ
แล้วก็วิ่งไล่กันเข้าไปในซอย

นี่เป็นช่วงคืนที่ผ่านมานะครับ

ช่วงเที่ยงคืนนะฮะยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยนะฮะ

นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง อ่า เผื่อใครนอนอยู่แถวนี้นะ นอนหลับอยู่เอ๊ะคืนนั้นเสียงอะไรเนี่ย ที่ไหน ค่ะ

ข้อความเอาไว้ยาวเหยียดนะบอกมาเป็นสิบมารุมถึงหน้าบ้านมาหาเรื่อง
ถึงบ้านในยามวิการ มันเกินไปหรือเปล่า คนอยู่บ้านเดียวกันถิ่นเดียวกันพูดภาษาคนรู้เรื่อง
แต่มาถึงคือตามคลิปเลยไม่มีพูดดีมาถึงจอดรถหาเรื่อง
ถ้าพูดดีคุยดีด้วยเหตุผลจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ พวกหนูก็คุยดีพูดดี
ผู้หญิงก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย รวมถึงกูที่ท้องแก่ด้วย
ผลักแม่กูล้มหลายรอบมาก บอกให้พอคือรุมต่อ
มันทำเกินไปหรือเปล่า นี่เห็นไหมฮะจังหวัดตรงนี้นะฮะ
ท้องอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ เขาบอกเขาโดนผลักจนล้ม
แล้วมีคนแก่ที่อายุเก้าสิบนอนติดเตียงบอกว่าอย่ามาหาเรื่องเนี่ย
คนแก่เนี่ยมีอยู่ที่บ้านนี่ไม่ยอมนะฮะ คือทางเจ้าของคลิปเขาบอก
เขาจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับไม่ยอมแน่
วันนี้เราก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับหน้าบ้านตามในคลิปเนี่ยฮะ
นี่ตรงนี้เลยนะครับถนนหลังวัดป่าซอยสามวัดป่าประดูนะฮะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ยังมีร่องรอยกระถางต้นไม้ที่แตกอยู่นะครับ
เราได้คุยกับคุณกวีวัฒน์นะฮะคุณกวีวัฒน์อายุสามสิบสามปี
เป็นคนที่ช่วยเหลือลูกสาวที่กำลังท้องแก่ออกจากเหตุชุนละมุนนี่นะฮะ
คุณกวีวัฒน์เป็นพ่อเลี้ยงนะของหญิงสาวที่ท้องแก่
กวีวัฒน์บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาในคลิปเนี่ยเป็นวัยรุ่นหมู่บ้านเดียวกัน นะ
เขาตั้งใจจะมาเคลียร์ใจกับลูกชายเพราะลูกชายไปบอกกลุ่มวัยรุ่นพวกนั้น
เรื่องว่าอย่ามาขี่รถเบิ้ลเครื่องเสียงดังเพราะบ้านเนี่ยอยู่ติดถนน
แล้วมีคนแก่ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านเขาตกใจเขานอนไม่ได้
ระหว่างที่คุยเคลียร์ใจกันอยู่เนี่ย ตอนนั้น กวีวัฒน์บอกผมนี่เห็นท่าไม่ดี
กระโดดเข้าไปกลางวงแล้วมันก็มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นตามคลิป
คือลูกเลี้ยงเนี่ยมีเรื่องกับพวกที่บุกมาจะเคลียร์เรื่องอย่าขี่รถเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
กวีวัฒน์บอกผมเห็นท่าไม่ดีสงสัย บานปลายแน่ๆเลยกระโดดเข้าไปกลางวงเลยนี่เห็นไหมฮะ
เข้าไปกันนี่ลูกอีกคนนึงลูกสาวนี่ที่ท้องอยู่กวีวัฒน์อายุสามสิบสามนะ
แต่ว่าแม่ของของคนที่เป็นลูกเลี้ยงเขาที่จะเคลียร์เรื่องขี่รถเสียงดังกับไอ้พวกนี้ที่บุกมาเนี่ย
กับอีกคนนึงก็เป็นคนท้องเนี่ยที่เป็นลูกเลี้ยงเขาเนี่ย เหมือนกับแม่เขาจะอายุเยอะกว่านี้
เฟิร์นกวีวัฒน์เขาเขาเป็นคนที่อายุน้อยกว่าภรรยา
ท่านผู้ชมครับ ลูกเลี้ยงของกวีวัฒน์นะฮะชื่อวริศอายุยี่สิบสองปีนี่คนนี้นะฮะวริศนะครับ
วริสบอกว่าตัวของเขาเนี่ยไปบอกกับกลุ่มวัยรุ่นที่บุกมาในคลิป
บอกว่าอย่ามาเบิ้ลรถเสียงดัง ก็ความจริงก็กำลังจะคุยกันดีนะ
เขาก็คุยดีนะเขาก็ยืนยันนะฮะวริสยืนยันบอกผมเนี่ยพูดครับทุกคำ
แต่ฝั่งนั้นเนี่ยกลับมาหาว่าผมเนี่ยไปทำนักเลงใส่ทำเก๋าใส่

ส่วนคนที่ใส่ชุดคลุมท้องนะฮะเป็นน้องสาวของวริสนะครับอายุสิบแปดปี
เธอบอกตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอถูกผลักจนล้มนะ ทั้งทั้งที่ท้องอยู่
แม่ของเธอก็ล้มด้วยแต่กลุ่มที่บุกมาไม่สนใจเลย
ว่าในที่เกิดเหตุมีทั้งคนแก่ทั้งคนท้อง
เข้าไปช่วยเนอะ แฟนหนูอะอยู่ อันนี้หนูท้องอยู่ใช่ไหมครับ ตอนที่หนูเข้าไปแล้วโดนผลักล้มนั่นน่ะ คือกลุ่มวัยรุ่นที่มาสิบกว่าคนเขาไม่สนใจเลยเหรอ เหรอ ค่ะ ไม่สนใจค่ะ เพราะว่าเพราะว่าหนูยืนอยู่บนบนบนบ้านหนู แล้วเขาอะมามาแบบมาลุมตรงที่หนูยืน
ส่วน เจ้าของบ้านนะฮะเจ๊บุ๋มนะฮะเจ๊บุ๋มก็คือคุณแม่ของ น้อง สองคนข้างหลังเนี่ย
วริสกับคนที่ท้องนี่นี่เจ๊บุ๋มนะฮะเจ๊บุ๋มอายุสี่สิบสองปีนะฮะ
บุ๋มเป็นภรรยาของกวีวัฒน์เขานะครับ
เจ๊บุ๋มบอกว่าก่อนเกิดเรื่องมีขออภัยอันนี้คือคุณกิจธัญญากิจธัญญา
คุณกิจธัญญาเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ยมีคนชื่อเจ๊บุ๋มโทรมาหา
บอกว่าอย่าไปมีเรื่องกับคนชื่อเบลนะ มีเรื่องกับใครก็ได้
อย่ามามีปัญหากับเบล หลังจากนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มชายที่ปรากฏ ทำไมอะ
ในคลิปวงจรปิดบุกมาที่บ้าน
พอฝั่งนี้เขาบอกว่าอย่างนี้เราก็เลยไปถามทางฝั่งคู่กรณีบ้างนะฮะ
เราได้คุยกับสลาวุฒิสลาวุฒินี่คนนี้นะฮะ
คือคุณสลาวุฒิเนี่ยบอกว่าคนที่โทรมาให้เขาออกไปเคลียร์ปัญหาแทนน้องชายเนี่ย ก็คือฝั่งของกวีวัฒน์นั่นแหละ
ที่พยายามท้าน้องชายเขาให้ไปเคลียร์แบบหนึ่งต่อหนึ่งเอากันแบบลูกผู้ชาย
จากเหตุกวีวัฒน์เนี่ย จากเหตุเบิ้ลรถ
พอไปคุยเนี่ยกวีวัฒน์เป็นคนเริ่มก่อนกระโดดมาต่อยเขาก่อน
จากนั้นมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นตามคลิปซึ่งตัวเขาก็พยายามห้าม
แล้วก็พยายามจะกลับอยู่แล้วแต่กวีวัฒน์ กลับเข้าไปในบ้าน
แล้วเอาท่อนเหล็กมาไล่ฟาดเขาอีกรอบนึงมันก็เลยเกิดการชุลมุนยกสอง
เรื่องที่กล่าวหาว่าฝั่งพวกเขาไม่ยอมหยุดนะไปผลักจนหญิงท้องแล้วก็คนแก่เนี่ยล้มลุกคลุกคลาน
รวมถึงบุกรุกไปหาเขาที่บ้านไปหาเรื่องเขาเนี่ยขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริง

ฝั่งเขาเป็นคนโทรให้ผมไป ผมก็ต้องไป เพราะผมอยากให้จบ
ก่อนที่ฝั่งสิบกว่าคนจะไปยืนหน้าบ้านเขาน่ะเขาโทรมาให้ไปใช่ไหม

เขาโทรมาครับพ่อเขาพ่อเลี้ยงเขาก็เดินเข้ามาหาผม
ผมก็ถามเดินมาทำไม แล้วมันก็เดินสอนเท้ามันก็โดดใส่ผมเลย
กระโดดต่อยผมก่อนโอ้โหอันนั้นก็คือการห้ามครับ
การห้ามครับส่วนมากครับ ไม่ได้ผลักเข้าไปห้าม

นี่นี่เห็นไหมนี่พี่ป๊อนพี่ป๊อนสลาวุธ

ตอนหลังวัดป่าบอกนี่ผมมาเคลียร์นะ
เขาบอกให้มาเคลียร์กันหนึ่งต่อหนึ่งผมก็มานี่เห็นไหม

เอาเป็นว่าฝั่งของคนที่บุกมาตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่เป็นไร
ฝั่งนั้นอยากพูดอะไรก็พูดไป
ทุกอย่างก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน

แม่ เหตุจากเรื่อง รถจักรยานยนต์เสียงดังเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์

นั่นสิคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหน่อยนะคะ